วันนี้เรามีข่าวของอดีตสมาชิกวงนี้อย่างสาวเจสสิก้าจองมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะล่าสุดเธอได้บินลัดฟ้าเดินทางมาที่ประเทศไทยในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรก
เพื่อที่จะมาร่วมงานแถลงข่าวแฟนมิตติ้งซึ่งเธอจะได้มาเจอเจอกับแฟนชาวไทยกันค่ะ
เรียกว่าเป็นการคัมแบ็คสู่ไทยแลนด์ครั้งที่สอง
สำหรับนักร้องสาวเจ้าของฉายาเจ้าหญิงน้ำแข็งเจสสิก้าจอง
และวันนี้เธอก็ได้มาปรากฏตัวเป็นการเรียกน้ำย่อยแฟนคลับภายในงานแถลงข่าว
ที่เรียกเสียงกรี๊ดได้อย่างถล่มทลาย
ซึ่งก็นับว่าเป็นการกลับมาในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรก
หลังจากที่ออกจากวงเกิร์ลเจเนอเรชั่น
และอีกมากมายมาแสดงสดภายในงานแฟนมิตติ้งที่จะเกิดขึ้น
และอีกหนึ่งความพิเศษที่สาวเจสสิก้าเตรียมมาฝาก

เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนเพลงชาวไทยอีกด้วยค่ะ

เธอกันได้ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ที่ บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว
ค่ะ น่ารัก
ใครที่เป็นแฟนคลับเธอก็เตรียมไปเจอเจอกันได้ในงานแฟนมิตติ้ง
นี่เธอต้องเป็นไอดอลแม้กระทั่งผู้หญิงอย่างเราเลยนะ
ใช่เมื่อก่อนนี้จี้เต้นได้หมดเลย
เพราะว่าวงนี้เนี่ยขาสวยทุกคนไง
ใช่ไหมเมื่อก่อนเราก็ฮิตนะคะสวยแต่เดี๋ยวนี้ต้องมีกล้ามนิดนึงถูกไหมคะ

ไม่ไม่ต้องจับก็ได้แค่เห็นก็รู้แล้วว่าแข็งแรงขนาดไหน